ดูอีกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่า
เป็นการค้นพบที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาไปค้นพบสมุดข่อยอายุประมาณสามร้อยกว่าปี
แล้วมีเพียงสองเล่มในโลกเท่านั้นนะคะ
รวมถึงพบจารึกประตูท่าแพรที่หายไปนานเกือบ สี่สิบ ปีด้วยนะคะ

คุณผู้ชมคะสำนักศิลปากรที่เจ็ดพบจารึกประตูท่าแพร
ซึ่งไม่มีใครพบเห็นมานานเป็นสิบปีแล้วนะคะ

จารึกเสาอินทะขีนประตูท่าแผ่
อยู่ในห้องที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างประตูท่าแพรปัจจุบัน
ซึ่งจารึกประตูท่าแพรเนี่ยเป็นจารึกหลักสำคัญนะคะ
ฝังอยู่กับประตูเมืองมาตั้งแต่อดีตถือเป็นเสาประตูเมืองนะคะ
ระหว่าง ปรับปรุงประตูท่าแพให้เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยก็มีการเคลื่อนย้ายจารึก
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครเห็นอีกเลย

จารึกประตูท่าแพรความพิเศษนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูที่ตัวอักษรคือมันเป็นเทคนิคการทำจารึก
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีใครอ่านจารึกด้านที่หนึ่งได้
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีอาจารย์จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่
อาจารย์เรนูวิชาศิลป์ท่านค้นพบว่าเขาจารึกเป็นตัวหนังสือกลับด้าน
ล้ำมากนะคะล้ำมากจริงคือเป็นลักษณะอักษรโบราณ
แต่ว่าจารึกในลักษณะเป็นเงาเหมือนคล้ายเงาในกระจก
ต้องเอาไปส่องกระจกถึงจะอ่านได้
อันนี้คือว่าล้ำมากจริงนะคะ
หลังจากนี้ก็จะเตรียมทำประชาพิจารณ์ชาวเชียงใหม่
ร่วมตัดสินใจเรื่องแนวทางการอนุรักษ์ต่อไป

ส่วนอีกที่หนึ่งที่ระยองค่ะ

เพราะว่าพบสมุดข่อยอายุกว่าสามร้อยปี
มีเพียงสองเล่มในโลกเท่านั้น
พระอาจารย์ชัยยศอกินจโนค่ะ

วัดของท่านมีสมุดข่อยโบราณเยอะเลย
และพบสมุดข่อยสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย

หนึ่งเล่มอยู่ที่สวิสเตอร์แลนด์
และอีกหนึ่งเล่มก็อยู่ที่วัดโขดทิมธารามแห่งนี้นี่แหละ
สมุดข่อยเป็นนิทานชาดกจันทโครปรามเกียรพระมาลัย
กฎหมายของไทยสมัยกรุงศรีอยุธยา

ทีไม่เปิดให้ประชาชนรับชมเพราะว่ากลัวสมุดจะช้ำ

อันนี้ถือเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้นะคะ
อักษรในสมุดข่อยนั้นเป็นลายมือ

มีขาดหลุดออกไปบ้างตามระยะเวลา
แล้วหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมวัดนี้ถึงมีสมุดโบราณ

บางชิ้นเนี่ยมีชิ้นเดียวในประเทศไทยอายุประมาณสามร้อยปี
เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่เจ้าเมืองระยอง
ยุครัชกาลที่สี่นำมาเก็บรวบรวมเอาไว้ที่นี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นแหล่งความรู้สำคัญ
ของการศึกษาสมุดข่อยโบราณ
ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้นะคะที่สภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองค่ะ